นี้มีเรื่องราวดีมาฝากโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวดีของเกษตรกร

ที่เอาไว้ทานกับพวกขามงขาหมู

ถูกต้องขายดิบขายดีมากเลยทีเดียวนะครับ
ที่เมืองลับแหล่นั่นก็คือที่จังหวัดอุตรดิษฐ์นั่นเอง

เอาอิตรดุษหรือว่าอุตรดิษฐ์นะครับ

เป็นแปลงสีเขียวแล้วเกษตรกรกำลังเก็บเกี่ยวกันอย่างเพิดเพลิน
ก็คือแปลงปลูกหอมของชาวสวนหอมเมืองลับแลนะครับ
เป็นแหล่งปลูกหอมสำคัญของจังหวัดอุตรดิษฐ์ครับ
ตั้งแต่ช่วงตรุษจีนนะครับเป็นต้นมาเนี่ย

หรือว่าต้นหอมสำหรับรับประทานสดคึกคักเป็นอย่างมากนะครับ
มีราคาเหมาถึงไร่ละ ห้าหมื่น บาท
เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเป็นหมื่นเลยนะ
หมื่นกว่าบาทได้ครับประมาณนั้น
ใช่แล้วครับส่วนหอมแดงที่เห็นอยู่นี้นะครับกำลังตากแห้งเอาไว้เนี่ย
เฉลี่ยแล้วได้ผลผลิตไร่ละ หก ตัน ก็คือสร้างรายได้ไร่ละประมาณ เก้าหมื่น บาท
โอ้โห เพิ่มขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับโอ้ ค่ะ
ในส่วนของเกษตรกรที่ปลูกหอมแบ่งเองเนี่ย
นายทูลดีปัญญาผู้ใหญ่บ้านเขาก็บอกว่าราคาแบบนี้
เกษตรกรอยู่ได้อยู่ดียิ้มแก้มบานเลยทีเดียวนะครับ
โอ้โหแล้วก็มีกำไรเฉลี่ยไร่ละประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท
จากนี้ยังเกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในอำเภอ
แล้วก็ในพื้นที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นค่าถอนต้นหอมค่าหาบ
ตัดต้นพันธุ์แล้วก็บรรจุใส่ถุง
ซึ่งตอนนี้ตลาดคึกคักเป็นอย่างมาก
แรงงานก็มีรายได้แถมขายได้ราคาดีอีกด้วยนะครับ
สำหรับต้นหอมที่เป็นแบบต้นหอมสดแบบนี้นะฮะ
ระยะการเก็บเกี่ยวถ้าหากปลูกด้วยเมล็ดมันเนี่ยนะ

ใช่แล้วครับแต่ถ้าปลูกแบบใช้รากของมันปลูกเนี่ย

จะอยู่ที่สักประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง วันนะครับ

ถ้าใครจะปลูกต้นหอมเอาไว้รับประทานเองที่บ้าน
ถ้าเกิดมันสูงขึ้นมาสักฟุตนึงต้นมันนะนะ

นั่นต้นย่าแล้วครับแต่มันยาวขนาดนั้น

จะตัดต้นย่ามากินนี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้มันไม่ได้สูงแบบต้นหอม
ซึ่งย่าก็ไม่ได้ทานอยู่แล้วไหมคะ
เห็นเขียวสูงปั่น
ดูให้ดีแล้วกันอย่าไปสับสนต้นยากกับต้นหอมนะคุณผู้ชมนะ